มาดูเรื่องของการยิงถล่มบ้านของประชาชนที่พัทธลุงกันก่อนนะฮะ
เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อตีสองที่ผ่านมาค่ะ

นี่คือสภาพบ้านตอนเช้าที่นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบดูนะคะ
เหตุการณ์ระทึกนี้มันเกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
โดยทางด้านพันธุ์ตำรวจโทจิตยิ่งขำพนักงานสอบสวน
ที่สพเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุงนะคะ

ตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงไปตรวจสอบบ้านหลังนี้
อยู่ในตำบลโคกม่วงอำเภอเขาชัยสนที่พัทธลุง
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของนายนิวัฒนรงกูลอายุหกสิบเอ็ดปีนะคะ
ซึ่งสภาพบ้านดูสิเป็นรูพลุนแบบนี้
ค่ะเพราะว่าถูกคนร้ายไม่ทราบจำนวนนะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาต้องไปนับรูที่ฝาบ้านที่ผนัง
ปรากฏว่ารูที่ผนังกระจกหน้าต่างเอ่ย
เสาอิดหน้าบ้านนับจำนวนแล้วมีแปดรูจากการถูกยิง
แล้วกระสุนเนี่ยนะมันก็ไปถูกต้นไม้ด้วย
ไม่ว่าจะเป็นต้นหมากต้นขนุนที่อยู่หน้าบ้าน
ส่วนบนถนนคอนกรีตนี่ค่ะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขามาวางตรงนี้
แล้วก็อาก้าเนี่ยทั้งหมดสิบเก้านัดเจ้าหน้าที่เก็บทั้งหมด
เอาไว้เป็นหลักฐานนะคะแล้วก็จากการสอบถามเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นตี๒
ตัวผมกับภรรยาผมแล้วก็หลานสาวห้าขวบหลับอยู่
หลับอยู่ในบ้านนี่แหละได้ยินเสียงแบบปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งต่อเนื่องกันแบบนี้
ยังไม่รู้นะว่าเสียงมันดังมาจากตรงจุดไหน
แต่ว่าเมื่อคืนที่ได้ยินก็ไม่ได้ออกมาดูหรอก
จนมาตอนเช้าตื่นนอนมาเอ้าเปิดบ้านดูทำไมบ้านอะ
ผนังตามกำแพงมันมีรอยกระสุนแบบนี้
ก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อเช้านะคะ
เจ้าของบ้านเชื่อมโยงเหตุการณ์
เขาคิดนึกย้อนไปเมื่อสองวันก่อนจะเกิดเหตุนี้ค่ะ
คือมีวัยรุ่นมาสองคนนะขับกระบะสีดำเลยมาจอดหน้าบ้าน
แล้วก็เอารูปรูปผู้ชายวัยรุ่นเนี่ย
มาถามเจ้าของบ้านคือนายนิวัฒน์มาถามว่า
เนี่ยคนในรูปนี้ใช่ลูกของลุงหรือเปล่า
แล้วก็บอกด้วยนะว่าคนในรูปเนี่ย
ค้างค่าของอยู่สองล้านบาท
ทีนี้ตอนนั้นนะคะตัวคุณนิวัฒน์เองก็ดูรูปนั้น
แล้วก็บอกว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกผม

แล้วหลังจากนั้นค่ะชายสองคนเนี่ย
ที่เขาขับกระบะมาเขาก็ขับรถออกไป
เขาก็เลยยังงงอยู่ว่าเอ๊ะไม่รู้ว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ย
ที่มาถามหาผู้ชายวัยรุ่นในภาพเนี่ย
มันจะเกี่ยวข้องกับการยิงถล่มบ้านไหม
แต่เราก็ถามไปนะว่าคุณลุงแล้วคุณลุงมีลูกชายไหม
คุณลุงบอกว่าจริงมีลูกลุงลูกลุงเนี่ย
มีลูกชายหนึ่งคนแล้วก็ทำงานอยู่ที่จังหวัดสงขลา

ใช่ค่ะแล้วลูกสาวสองคนเนี่ย
ก็อยู่ที่ทุ่งสงศ์ที่นครศรีธรรมราช
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเรียกคนในบ้านนี้ค่ะ
ทั้งคุณลุงคุณป้าไปสอบปากคำหา
ปมของสาเหตุการยิงถล่มบ้านครั้งนี้
รวมถึงตามหาตัวผู้ก่อเหตุด้วยนะคะ
ใช่ไม่งั้นคนในบ้านนี้ก็จะหวาดภาวะตลอดนะ

มีเด็กอยู่ในบ้านด้วยค่ะน่ากลัวนะคะ